ตามกันอยู่นะครับกับความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของลัลลาเบล
พริตตี้สาววัยยี่สิบห้าปีนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเสียชีวิตอย่างผิดธรรมชาติ
การตายอย่างมีเงื่อนงำไม่จำเป็นจะต้องเป็นใครนะฮะถ้าใครก็ตามถูกกระทำลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะ
มันก็ต้องนำไปสู่การสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดี ครับใช่ค่ะ แล้วก็ลักษณะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
มันเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจเพราะว่าสามารถขยายผลไปได้ในหลายประเด็นนะคะเป็นสิ่งที่ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์ด้วย
เพราะว่าตอนนี้มีบางคดีที่มันสามารถเทียบเคียงกับคดีของลาลาเบลได้คือลักษณะของการจ้างให้ไป entertain เนี่ยมันมีเยอะนะ
ใช่แล้วฮะ เป็นการเตือนภัยเนี่ยแง่มุมหนึ่งอีกแง่มุมหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่ก่อเหตุลักษณะแบบนี้เนี่ยคิดว่า จ้างเขามาชวนเขามาหลอกเขามาแล้วก็มอมเหล้ามอมยาเขาแล้วเอาเขาไปทำอะไรก็ได้เนี่ย แล้วก็ถูกหลอกกันเยอะนะคะ

เดี๋ยวติดตามกันนะครับวันนี้มันมี ข้อมูลต่างที่ได้รับการเปิดเผยเพิ่มเติมออกมา
ชงเหล้าดื่มเหล้าเป็นเพื่อนเจ้าของงานปาร์ตี้ที่บ้านหลังหนึ่งที่ย่านบางบัวทอง
จนสุดท้ายแล้วเอามาทิ้งไว้ที่ล็อบบี้ของคอนโดแล้วเขาเสียชีวิต
นะครับ คนที่อยู่ในบ้านในงานปาร์ตี้พยายามบอกว่า นายน้ำอุ่นเนี่ย ขอมาเอง
รู้ว่าวันนี้ที่บ้านมีงานปาร์ตี้แล้วลัลลาเบลจะมาด้วยไม่รู้ว่าไปแอบชอบเขาหรืออะไรยังไงเอาเป็นว่าเขาขอมา
มาแล้วก็เห็นเขาก็อยู่คู่กันนะคนอื่นไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยเขาก็อยู่ใกล้ชิดกันตลอดนะกินเหล้าดื่มเหล้าอะไรด้วยกัน
ส่วนคนอื่นก็พยายามที่จะบอกว่าบางคนก็บอกว่าผมก็หลับ ไม่รู้เรื่องตอน เขาออกไปอะไรพวกนี้ผมก็หลับผมก็ไม่รู้เรื่อง ค่ะ ค่ะ
มันทำให้พยายามจะสื่อความหมายว่าทุกคนกำลังพยายามจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของน้ำอุ่นเพียงคนเดียวหรือเปล่า
แต่ว่าล่าสุดนะคะมีคลิปเหตุการณ์ในบ้านหลังที่จัดปาร์ตี้ย่านบางบัวทองเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเรามีคลิปภาพให้ดู
คือตอนนี้ก็จะเริ่มทยอยมีคลิปภาพที่ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญในการรวบรวมแล้วก็ดำเนินคดีคนที่มีส่วนในการก่อเหตุเนี่ยค่ะ
หลักฐานมันทยอยมาเรื่อยนะคะ จนตำรวจบอกว่าเชื่อว่าวันพรุ่งนี้วันจันทร์น่าจะมีความคืบหน้าชัดเจนเรื่องของการแจ้งข้อหา ถูกต้อง
ช่วงที่เสียชีวิตเธออยู่ที่ไหนอยู่ในบ้านอยู่ระหว่างบนรถของน้ำอุ่นหรือว่าอยู่ที่คอนโด
และสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไรกันแน่

วันนี้นะฮะมีการเปิดเผย
การจ้างงานไปยังลาลาเบลนะครับ
มีผู้ที่เขาเป็นชาวเน็ตนะนะ

จัดหางานให้กับบรรดาหญิงสาว
แล้วก็ส่งลาลาเบลไปที่งานปาร์ตี้ที่บางบัวทอง
โดยพบว่าเดียเนี่ยนะฮะได้โพสต์ ข้อมูลทางไลน์
เพื่อจะหาพริตตี้ไปบ้านหลังที่เกิดเหตุที่บางบัวทอง
บ้านหลังเนี้ยเดียโพสต์ข้อมูลเพื่อหาพริตตี้ให้ทุกวัน
เนี่ยค่ะมีผู้หญิงอยู่หน้างานขาวหมวยคมก็ได้ อืม
งานปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์งานมีทุกวันเที่ยงถึงห้าโมงเย็นงานห้าชั่วโมง
บัตรก็คือบัตเจ็ต สามพันบาทหักห้าร้อยมีทิปหน้างาน ครับ
สถานที่บางบัวทอง
ประมาณให้ สามพัน บาทแต่ว่าทางเดียเนี่ยคนหาเนี่ยเขาขอหักห้าร้อยบาท
ยืนยันว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บ้านหลังเนี้ยตำรวจเขาบอก ค่ะ

เพราะว่าบอกว่าทำธุรกิจเล่นหุ้นใช่ไหม
แต่ทำไมมีเงินจ้างพริตตี้มาจัดปาร์ตี้ทุกวันมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
เพราะว่าอีกข้อมูลหนึ่งที่พริตตี้สาวคนนี้เขาได้ส่งให้ดูเนี่ยนะครับ
เผยแพร่ให้ดูเนี่ย พบว่าคนที่ชื่อเดียเนี่ยโอ้โห
พริตตี้ไปงานบางบัวทองบางบัวทองบางบัวทองบางบัวทองเนี่ยทุกวันเลยอะ

พริตตี้สาวคนนี้ที่เขาออกมาเปิดเผยเรื่องราวก็เพราะเขามีคำถามว่า
แล้วยืนยันว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมคุณไม่ดูแล
ใช่ค่ะ มันไม่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์อะเขาตายอะ
ใช่คือคุณแค่เป็นคนกลางในการประสานว่าเอองานที่นี่ที่นี่ได้เงินเท่านี้เท่านี้แล้วคุณทิ้งเขาเลยอะ
ใช่เนี่ยเธอโพสต์ข้อความบอกว่าเบลไปงานโมคนนี้หรือเปล่าชื่อเดีย
ขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าหาเด็กทุกวันจริงเพื่อไปบ้านนี้บางบัวทอง
ในโพสต์บอกชัดเจนว่าหนึ่งคนคือต้องการเด็กแค่คนเดียวไม่มีทางจ้างสองคนแน่นอน
หาตั้งแต่เก้าโมงเช้า แต่เขาบอกว่ามีผู้หญิงอยู่หน้างาน
แถมยังการันตีว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนะตอนนี้เพื่อนเราตาย
แล้วโมรับผิดชอบไหม ตำรวจเรียกไปสอบปากคำหรือยัง
ค่ะตำรวจเรียกโมเดลลิ่งไปสอบปากคำแล้วนะคะที่เรานำเสนอข่าวไป
ก็เป็นหนึ่งในคนที่ตำรวจเรียกตัวไปแต่ว่าก็กันตัวเอาไว้ในฐานะพยานก่อนในเบื้องต้น
แต่คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าลักษณะการจัดหาคนไปทำงานในลักษณะแบบนี้
มันจะเข้าข่ายค้ามนุษย์หรือเปล่า อืม ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้ก็มีการเปิดเผยออกมานะครับ
นี่คือเรื่องของน้ำอุ่นนะฮะอันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านเพจ
ของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะฮะบอกว่าดูท่าทางและลักษณะของนายน้ำอุ่นเนี่ยนะครับ
ที่อยู่เป็นคนสุดท้ายกับลาลาเบลก่อนจะพบว่าเขาเป็นศพอยู่ที่คอนโดของตัวเองที่ล็อบบี้ที่ย่านบางบัวทองเนี่ยนะ
ค่ะนายรัชเดชวงธบุตรวัยยี่สิบสี่ปีเนี่ย
จะแค่ขอไปกินฟรีในงานเพื่อหวังจะไปไปเจอลาลาเบลแล้วก็รับตัวลาลาเบลออกไปเพื่อไปคอนโดตัวเองเท่านั้นหรือ
เพราะว่าดูดูแล้วก็ทำงานลักษณะแบบนี้อยู่เหมือนกันนะในการจัดหาหญิงสาวไปที่บ้านบางบัวทองอะ
ใช่ค่ะแล้วก็โพสต์ทุกวันเหมือนกันค่ะแบบนี้ค่ะ
แล้วคนในบ้านบางบัวทองที่จัดปาร์ตี้จะบอกว่าอ๋อไม่รู้ว่าคือเด็กมาขอกินฟรีแล้วไปไหนกันก็ไม่รู้
ผมไม่รู้เรื่องผมไม่เห็นผมไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้น อ้างว่าน้ำอุ่นอะ
เคยถูกจ้างให้ไปเป็นพริตตี้บอยที่บ้านหลังนี้สองสามครั้งเองเจ้าของบ้านบอกแบบนี้นะตอนแรกอะ
แต่จริงแล้วน้ำอุ่นจะเป็นผู้ที่จัดหาหญิงสาวไปบ้านหลังนี้
หวังอะไรกับหญิงสาวที่ไปในงานบ้านหลังนี้อีกต่อหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เขาก็ต้องไปให้ข้อมูลกับตำรวจกัน ค่ะ
แต่ว่าที่เขาเปิดเผยภาพออกมาเนี่ยมีมีภาพอยู่ภาพหนึ่งเนี่ยนะ
ลักษณะเหมือนกรุ๊ปไลน์นะแล้วใช้ชื่อกรุ๊ปบางบัวทองหรืออะไรยังไงไม่รู้นะครับ
เนี่ยยี่สิบสองสิงหาเนี่ยถ้าตามวันที่นี้นะน้ำอุ่นนี้เขาจะใช้ชื่อไลน์ชื่อตัวเองว่าพี่หมีนะ
สถานที่นี่เลยบางบัวทอง งานห้าชั่วโมงทิพย์ต่างหาก เรียกบ่อย
ส่งคอมการ์ดคอมการ์ดก็พวก รูปภาพโปรไฟล์อะไรอย่างนี้
ชื่อสัดส่วนน้ำหนักสีผิวอุปนิสัยใจคอ
เคยรับงานแบบไหนถ่ายแบบถ่ายละครอะไรก็ว่ากันมาเนี่ย
ส่งมาให้หมดที่ไอดีไลน์ของเขาอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเออตกลงแล้วในน้ำอุ่นเนี่ยทำอาชีพอะไรยังไงกันแน่
และจากข้อมูลแค่นี้เนี่ยนะโอ้โหบ้านหลังนี้มันน่าสงสัยจริงนะบ้านบางบัวทองตรงนี้
ทำไมจัดปาร์ตี้ทุกวันเอาเงินจากไหนมาจ้างพริตตี้ไป entertain ทุกวัน
แล้วก็ยังมีข้อความที่ลัลลาเบลแชทคุยกับเพื่อนในวันจันทร์ที่สิบหกกันยายน
ที่ถูกว่าจ้างไปงานเอ็นเตอร์เทนที่บ้านหลังนี้ ที่เปิดเผยออกมานะครับ ค่ะ
นั่นแสดงให้เห็นว่าตกลงแล้วที่คนในบ้านบอกว่าเขาก็ดูรักไข้ชอบพอกันนี่
อุ่นก็บอกว่าเขาเต็มใจไปกับผมไปที่คอนโด
แต่ภาพวงจรปิดที่คอนโดเนี่ยโอ้โหลากแบบ

คือเขาเมาไม่รู้เรื่องตั้งแต่บ้านที่ปาร์ตี้แล้วอะ
แล้วแชทที่ลาลาเบลส่งข้อความไปคุยกับเพื่อนนะ
ตั้งแต่เธอตัดสินใจมารับงานที่บ้านนี้นะ
เพราะว่าเห็นว่าเอามาไปแป๊บเดียวบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ
เลื่อนนัดเพื่อนไปหน่อยเรื่องจะจัดงานวันเกิดอะไรของเธอเนี่ยนะครับ
เธอ บอกว่าที่บ้านเนี่ยพอไปถึงเนี่ยถูกให้ดื่มเหล้าแบบหนักมาก

ชั่วโมงสองขวดรู้สึกเมา

เนี่ยค่ะตามหน้าจอนี้เลยค่ะเป็นข้อความที่ลาลาเบลแชทคุยกับเพื่อนนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าเมาแล้วมารับด้วยนะ

ถ้าเมามารับด้วยนะแล้วขาดการติดต่อไปเลย

ขาดการติดต่อเพื่อนตามหาไม่เจอพยายามไปตามที่บ้านหลังนี้
เพราะว่ารู้ว่าเบลขับรถไปบ้านหลังนี้
คนในบ้านก็ไม่ยอมบอกจนนู่นอะติดต่อในน้ำอุ่นที่คอนโดอะ
พอรู้ว่าน้ำอุ่นพาออกไป ให้เอามาส่งให้เพื่อนเขาซะ
ถ้าสภาพไม่ไหวจริงเนี่ยแล้วก็อุ้มลงไปส่ง
วางทิ้งไว้ที่ล็อบบี้ในสภาพที่เพื่อนมาเจอก็คือเขาตายแล้ว
เนี่ยสิบสี่นาฬิกาสิบนาทีวันนั้นอะ
เบลแชทบอกเพื่อนบอกยังเมาสองขวดแล้ว

แต่มีแฟนพวกพี่เข้ามาหมดเลย
ไม่ต้องเอ็นนะกินเหล้าอย่างเดียวแฟนพี่เข้ามาแต่กินหนักมาก
แบบพังอะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ
แล้วก็บอกเพื่อนสุดท้ายว่าถ้าเมามารับด้วย

แล้วก็กลายเป็นต้องมาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ

ว่าตกลงแล้วในบ้านหลังนี้เนี่ย คุณทำอะไรกันแน่
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาลำดับเหตุการณ์กันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะคะ
ตั้งแต่บ้านย่านบางบัวทองที่เป็นบ้านจัดปาร์ตี้
แล้วก็จะเห็นภาพขณะที่น้ำอุ่น
กึ่งลากลาลาเบลออกมาจากบ้านหลังนี้แล้วเราจะไล่เรียงตั้งแต่ภาพนั้นไปจนถึงปลายทางก็คือภาพที่น้ำอุ่น อุ้มลาลาเบลวางไว้บนโซฟา
ล็อบบี้ที่คอนโดมิเนียมของน้ำอุ่นย่านตลาดพลู
นะคะก็เป็นพื้นที่ของสนบุคโล
ต้องขออภัยจริงหลายคนอาจจะมองว่าภาพที่เราจะให้ดู

อาจจะเป็นภาพดูแล้วมันสะเทือนใจ
กระทบกระเทือนจิตใจครอบครัวของลาลาเบล
แต่ภาพเหล่านี้เป็นหลักฐานสำคัญในการดำเนินคดี

ดังนั้นต้องขออนุญาตจริงเรามาไล่เรียงดูกันอีกครั้งหนึ่ง

ตั้งแต่บ้านที่บางบัวทองนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ ครับ
เป็นเหตุการณ์ช่วงเย็น สิบหก กันยายนต่อเนื่องเช้ามืด สิบเจ็ด กันยายนนะคะ
นี่คือช่วงห้าโมงเย็นของสิบหกกันยายน
บ้านย่านบางบัวทองที่จัดปาร์ตี้
อาจจะดูเป็นภาพไกลหน่อย
แต่เห็นสภาพของลาลาเบลชัดนะคะว่าเขาเมาเขาไม่ขยับตัว
น้ำอุ่นต้องอุ้มกึ่งลากเพื่อจะนำตัวไปขึ้นรถของน้ำอุ่นเอง
มีคนเห็นอยู่ด้วยนะ ใช่ค่ะอย่างที่มีลูกศรชี้ค่ะว่า
มีคนอื่นนอกเหนือจากน้ำอุ่นและลาลาเบลด้วย
แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครแหละเพราะภาพมันไกลนะเราไม่สามารถฟันทงได้อะนะ
แต่ก็หน้าบ้านที่จัดปาร์ตี้อะ ผู้สื่อข่าวเราตามให้แล้ว
สองคนนี้เขามีเหตุผลอะไรอ้างอยู่อะเดี๋ยวท่านรอฟังก็แล้วกัน
แต่เอาเป็นว่าถ้าจะบอกว่าน้ำอุ่นไปกับเบลกันสองคนไม่มีใครรู้เรื่องเนี่ย
ไม่ได้แน่แน่ ค่ะจนห้าโมงเย็นสิบสามนาทีนะคะ
ก็อุ้มออกมามาที่ลานจอดรถแล้วก็ขึ้นรถน้ำอุ่นไป
พอน้ำอุ่นพาเบลขึ้นรถ แล้วก็ระหว่างทางที่ขับรถกลับคอนโดมิเนียมของน้ำอุ่น
ไม่ยอมพาเบลกลับบ้านนะไม่ยอมส่งไปโรงพยาบาลนะ
นาฬิกายี่สิบสามนาทีค่ะ เดี๋ยวดูภาพในคลิปนี้นะคะ ครับ
ก็เป็นเพื่อนที่เป็นแก๊งปาร์ตี้ในบ้านนั่นแหละเพราะว่าหลายคนก็อยู่ในงานปา
ดูภาพนี้นะคะดูภาพลาลาเบล หมดสภาพแบบนี้นะคะตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะคะ นี่ไม่ได้นั่งบนเบาะ
คือคว่ำลงไปเลยคือตัวอยู่ตรงพื้นอะใช่หัวคว่ำอยู่ตรงเบาะอะ อยู่ข้าง
คนขับอะ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีน้ำอุ่น โพสต์ภาพ ลาลาเบลป่าเขียวคล้ำ
แล้วน้ำอุ่นก็คุยกับเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มว่าหูปากเขียวคล้ำแล้วปากม่วงแล้ว
เห็นสภาพเขาเป็นแบบนี้น้ำอุ่นก็ยังไม่สนค่ะ
ก็พาลาลาเบลต่อไปที่คอนโดมิเนียมของน้ำอุ่นเอง
นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีน้ำอุ่นแชทบอกเพื่อนในกลุ่มว่าเพิ่งถึงคอนโด
แล้วก็มาต่อเนื่องที่ภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโดมิเนียมของน้ำอุ่นนะคะ
นี่คือลานจอดรถ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีคืออุ้มออกมา อุ้มลาลาเบลออกมา เนี่ยค่ะ ครับอืม

จะเป็นบันไดทางเข้าคอนโดแล้ว อันนี้อุ้มไปนะ
ใช่ค่ะ พออุ้มเข้าไปเข้าไปในอาคารปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกภาพหนึ่ง
อันนี้ คือบอกตรงเลยว่าน่าสงสารน้องลาลาเบลมากจริงดูวางน้องนะคะ
ปล่อยน้องคว่ำหน้าหัวดิ่งลงไปกับพื้นแบบนี้ค่ะ
เพราะตัวเองต้องไปเปิดประตู แต่ว่า ไม่ไหวติ่งไม่ขยับขยื่นเลยนะ โอ้โห
ไม่ขยับแล้วอะคือไม่รู้ว่าน้องยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าจากภาพนี้อะนะคะ
เพราะน้องนิ่งมากจริงจริง พอน้ำอุ่นเปิดประตูเข้าไปในอาคารของคอนโดมิเนียมได้

ยกขึ้นแล้วก็ลากไป
ถ้าคนเมานะจะต้องเมาขนาดไหนถึงแบบไม่รู้แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยขนาดนี้
เพราะฉะนั้นคือเธอเมาหรือว่าเธอไม่มีชีวิตแล้ว
คุณภาคภูมิคือคือน่าคิดจริงว่าน้องลาลาเบลเสียชีวิตตั้งแต่ตอนไหน
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดที่คอนโดมิเนียมของน้ำอุ่นนะคือน้องนิ่งมากจริง ครับ
พอเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะก็เข้าลิฟต์ค่ะ
ในลิฟต์เนี่ยมีคนที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมเดียวกันกับน้ำอุ่นก็คือผู้ชายคนนี้ที่หอบเสื้อผ้ามาค่ะ อืม
เขากำลังจะขึ้นลิฟต์เหมือนกันเวลาเดียวกันเลย
น้ำอุ่นก็บอกผู้ชายคนนี้ว่าแฟนบอกว่าลาลาเบลคือแฟนแล้วเมาผู้ชายคนนี้ก็ไม่รู้
เนี่ยเขาก็กดลิฟต์ให้ใช่ก็ต้องแปะคีย์การ์ดอะไรกดชั้นที่ตัวเองอยู่เนี่ยค่ะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในลิฟต์ร่วมกับน้ำอุ่นและลาลาเบลเขาก็ไปให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
ล่าสุดวันนี้นี่เองคือเป็นพยานสองคนสุดท้าย
และผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในลิฟต์ค่ะ
สองคนนี้เป็นพยานบุคคลสำคัญที่ตำรวจเรียกตัวไปสอบปากคำในฐานะพยานเรียบร้อยแล้วนะคะ
จนตำรวจบอกว่าสอบปากคำพยานบุคคลครบแล้วและนี่พอถึงชั้นห้องของน้ำอุ่น
น้ำอุ่นก็ลากลาลาเบลออกไป แต่คนนี้เขาไม่ได้ไปด้วยเพราะเขาอยู่คนละชั้น
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องด้วย อืม ใช่ค่ะ พอออกไปจากลิฟต์
ก็จะเห็นภาพอีกช่วงหนึ่งลากออกมาจากลิฟต์
อันนี้ใช้คำว่าลากจริง ดูขาของลาลาเบลนะคะ โอ้โห
คือแกว่งไปตามทางโดยที่เธอไม่ได้ขยับเองอะ ถูกถูกต้อง
แล้วก็ลากต่อไปจนภาพอีกมุมนึง นี่ค่ะลากต่อมาเรื่อย
จนมาถึงหน้าห้องของน้ำอุ่นเองพอมาถึงหน้าห้องปุ๊บ
ก็ต้องไขกุญจงกุญแจเข้าห้องก็ทิ้งร่างลาลาเบลไว้แบบเนี้ย
เขาบอกว่าลาลาเบลเต็มใจมากับเขา แล้วที่เขาพามาเนี่ย
ไม่ได้พาไปส่งเพื่อนส่งญาติส่งบ้านหรือว่าพาไปหาหมอหาโรงพยาบาล
ก็เพราะว่านี่แหละเขาจะเอามาช่วยดูแลในช่วงที่เมาอะ
อืมเขาบอกลาลาเบลปัสสาวะราชตั้งแต่ในลิฟต์แล้วนะคะแล้วก็เขาอ้างว่า
เพราะลาลาเบลปัสสาวะราชก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลาลาเบลพอ
พาลาลาเบลเข้าไปในห้องของตัวเองได้ สภาพอย่างนี้ยังพาเขามาอีก
ควรจะพาไปส่งโรงพยาบาลแจ้งญาติเขาแจ้งคนในครอบครัวเขา
ลากเขาเข้าห้องแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
หรือต่อให้เจตนาไม่ดีนะสมมุตินะว่าเจตนาไม่ดี
คิดแบบจะทำอะไรเขาเนี่ยสภาพแบบนี้ยังจะไปทำเขาอีกเหรอ
อืม เนี่ยค่ะ พอเข้าห้องไปแล้วแน่นอนค่ะ
ในห้องพักส่วนบุคคลเนี่ยไม่มีภาพอะไรให้ดูอยู่แล้วนะคะ
ครับ ก็จะเป็นคลิปที่นายน้ำอุ่นเขาก็ถ่ายเอง
แล้วก็ส่งให้เพื่อนดูเพื่อให้ช่วยให้เพื่อนในกรุ๊ปไลน์
ช่วยประเมินอาการให้หน่อยว่าลาลาเบลเป็นอะไรอะใช่ไหม
สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นภาพที่เห็นน้ำอุ่น
พาลาลาเบลขึ้นลิฟต์ ครับ เพื่อพาลงไป
แล้วก็วางร่างของลาลาเบลไว้ที่โซฟาแล้วเนี่ยคือจังหวะขากลับคือตีหนึ่งกว่า
ตีหนึ่งสามสิบเจ็ดนาทีที่ต้องอุ้มลาลาเบลออกมาก็เพราะว่าเจ้าของบ้านที่จัดปาร์ตี้
โทรหาน้ำอุ่นโทรหาตั้งนานโทรไม่ติดเพิ่งจะมาติดมารับสายก็ตอนตีหนึ่งอะ
อืม แล้วก็บอกว่าญาติและเพื่อนของลาลาเบลตามหา น้ำอุ่นก็เลยแชร์ location อืม
ให้เจ้าของบ้านที่จัดปาร์ตี้เจ้าของบ้านก็ส่งต่อให้ทางเพื่อนของลาลาเบล
เพื่อให้มารับตัวลาลาเบลกลับไป น้ำอุ่นก็เลยต้องอุ้มเนี่ย
แล้วก็ทิ้งเขาไว้ให้นั่งแหมะอยู่ในลิฟต์เนี่ยนะตัวเองก็จัดแต่งทรงผมตัวเอง
สภาพตัวเองแล้วก็ลากเขาออกไป ซึ่งตั้งแต่เย็นที่มาที่อาคารจอดรถ
จนถึงเวลานี้ตีหนึ่งกว่าลาลาเบลก็ยังอยู่ในสภาพเดิม ใช่ค่ะคุณผู้ชมจาก
ภาพแรกจากบ้านที่จัดปาร์ตี้คือห้าโมงเย็น
จนตอนนี้ตีหนึ่งกว่าเกือบตีสองคือลาลาเบลเขาไม่มีสติเลยอะ
ใช่ แล้วตัวเองก็เอาไปทิ้งไว้ที่โซฟาล็อบบี้ของคอนโด
โดยไม่ได้รอญาติกับเพื่อนเขาเลย
จนกระทั่งมาถึงที่โซฟาล็อบบี้คอนโดเนี่ย
น้ำอุ่นก็จะมีอาการลักษณะแบบเหมือนกับมีพิรุธอะนะ
อาจจะเป็นท่าทางปกติก็ได้นะผมอาจจะคิดมากไปเองก็ได้
อาจจะไม่ได้พิรุธอะไรแต่เขาเดินไปเดินมาเดินย้อนมาดู
เดินกลับไปกลับมาพยายามแต่งเนื้อแต่งตัวตัวเอง
แล้วก็มีการใช้โทรศัพท์มือถืออยู่ตลอดเวลาค่ะ
ซึ่งในช่วงเวลานี้จะมีการถ่ายภาพส่งไปให้เพื่อนในกรุ๊ปด้วยนะ
จากแชร์โลเคชั่นแล้วเนี่ยส่งภาพไปให้ดูว่าเนี่ย
นอนอยู่ที่โซฟา ที่ล็อบบี้ของคอนโดนะฮะ
คล้องคอมาลักษณะเหมือนจะเป็นกระเป๋าของลาลาเบล
เพราะว่าเขาจะกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ถอดกระเป๋าออกเนี่ยฮะกระเป๋าที่แกว่งอยู่เนี่ยแล้วก็วางไว้ที่ตัวของลาลาเบลเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ กระเป๋าใบนี้หรือเปล่าที่ญาติญาติบอกว่า นาฬิกาของลาลาเบลอยู่ในกระเป๋า ใช่ค่ะญาติบอกว่านาฬิกาอยู่ในกระเป๋า
แต่ว่านำนาฬิกาที่เป็นสมาร์ทวอชของลาลาเบลมอบให้กับตำรวจไปแล้ว
เพื่อตรวจสอบว่าลาลาเบลหัวใจหยุดเต้นช่วงเวลาไหน
เพราะว่าชาวเน็ตบอกว่าลาลาเบลใส่นาฬิกาสมาร์ทวอชนี้อยู่ตลอดเวลา
มานานแล้วแล้วก็ตามคลิปภาพที่เห็นเนี่ย
ลาลาเบลก็ใส่อยู่สมาร์ทวอชสามารถจับอัตราการเต้นของหัวใจ
ว่าแต่ละวันเราเดินกี่ก้าวเราเผาผ่านไปกี่แครอรี่อะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งถ้าหัวใจหยุดเต้นไปช่วงเวลาไหนนาฬิกาน่าจะจับได้
ตอนนี้ตรวจสอบอยู่ แต่มันจะเสถียรแน่ชัดตรงขนาดไหนเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญเขาต้องไปดูอีกทีนะครับค่ะทีนี้ไปดูในบ้านบางบัวทองที่เป็นปาร์ตี้
ที่จัดปาร์ตี้กันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไล่เรียงกันดูอีกนิดก็แล้วกัน นะครับ ค่ะ
จะได้เห็นภาพว่าตกลงแล้ววันนั้นเนี่ยมีใครอยู่ในบ้านกี่คนอะไรยังไงบ้าง
สิบคนนะครับในบ้านที่บางบัวทองนะฮะซึ่งตำรวจไปตรวจพื้นที่มาแล้วนะครับ
สิบคนที่อยู่ในงานปาร์ตี้วันนั้นที่ จัดงานปาร์ตี้จะรวมทั้งหญิงสาวที่จ้างมาเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ entertain
ชงเหล้าดื่มเหล้าด้วยอะไรแบบเนี้ยนะครับสิบคนนี้มีผู้ชายหกผู้หญิงสี่นะฮะ
ผู้ชายหกคน มีแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามี ถ้ามีกราฟิกลองไล่เรียงดูนะครับ
เพราะว่าจะเห็นชัดว่ามีใครบ้างที่อยู่ในบ้านนะครับ ผู้ชายหกคนก็จะมีในคิวที่เป็นเจ้าของงานปาร์ตี้ นะฮะ ค่ะ
แล้วก็มีในตีซึ่งเป็นพี่ชายของในคิวก็เป็นเจ้าของบ้านอ่า
จริงเขาก็พี่น้องกันเจ้าของบ้านด้วยกันเนี่ยแหละเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน มีนายน้ำอุ่น ค่ะ
ซึ่งทางฝั่งเจ้าของบ้านเจ้าของงานปาร์ตี้บอกว่าเป็นพริตตี้บอยที่เขาขอมาอืม
มาด้วยขอมาร่วมปาร์ตี้ด้วย แล้วก็มีผู้ชายอีกสามคนที่เป็นเพื่อนของคิวเจ้าของงานปาร์ตี้นะครับ
นี่คือผู้ชายหกคน ส่วนผู้หญิงสี่คนในงานนะครับ
ก็จะมีเฟิร์สซึ่งเป็นแฟนของคิวแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงที่เป็นแฟนของตีพี่ชายคิว
ผู้หญิงอีกสองคนก็คือพริตตี้ที่จ้างมานะฮะก็คือลาลาเบลแล้วก็อีกคนนึงชื่อปีใหม่นะครับ
เนี่ยครับคือจุดที่จัดงานปาร์ตี้กัน ส่วนสถานที่นั่ง
ตำแหน่งต่างในงานปาร์ตี้นะครับตามคำบอกของในคิวเจ้าของงานปาร์ตี้นะ
เขาบอกว่าลักษณะการนั่งในพื้นที่ของเขาเนี่ยเขามีโซฟาอยู่สี่มุม ใช่ค่ะ
ก็ล้อมโต๊ะที่วางเหล้าช็อตอยู่อะค่ะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มมืนเมาชนิดต่างวางอยู่บนโต๊ะนะคะ
คือโซฟาก็ล้อมอยู่โต๊ะอยู่ตรงกลาง น้ำอุ่นนั่งข้างลาลาเบลตลอดเวลา
อันนี้คือคำให้การของเจ้าของบ้านที่เป็นคนจัดปาร์ตี้นะคะครับ
แล้วก็อ้างว่าตัวน้ำอุ่นเนี่ยทำตัวสนิทสนมกับลาลาเบลเหมือนกับ ชอบพอกัน
มีกอดกันมีหอมกันแต่เป็นคำกล่าวอ้างของเจ้าของบ้านอืมเนี่ยค่ะ
แล้วก็บอกเลยว่าทั้งสิบคนนี้สังสรรค์กันแบบสนุกสนานมากครับ
แล้วพอลาลาเบลเมามากไม่ไหวก็ปลีกตัวไปนอนตรงโซฟา
หลังเก้าอี้ที่ลาลาเบลนั่งข้างน้ำอุ่น อ่าคือคนในบ้านพยายามที่จะบอกว่า
น้ำอุ่นกับลาลาเบลเนี่ยเหมือนกับเขาแยกกันไปคู่นึง
คนอื่นเนี่ยไม่เกี่ยวแล้วคนอื่นก็ดื่มกันหนักแบบดื่มดื่มหนักมากอะ
ยาเสพติดไม่มีแต่ดื่มหนักจริงดื่มจนไม่รู้แล้วว่าใครอะไรยังไง
น้ำอุ่นจะทำอะไรกับลาลาเบลลาลาเบลกับน้ำอุ่นจะออกไปตอนไหนอะไรยังไงเนี่ย
เขาไม่รู้กันแล้ว บางคนบอกผมหลับเลยผมหลับไปเลย ค่ะ
ผมไม่รู้เรื่องเลย ปฏิเสธความรับผิดชอบหมดไงว่าตัวเองไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยว
ก็เขาก็นั่งข้างน้ำอุ่นน้ำอุ่นพากลับไปแต่คนที่อยู่ในงานปาร์ตี้เนี่ยค่ะ
ตำรวจก็เรียกตัวไปสอบปากคำแล้วด้วย อืม อืม มันมีภาพในงานปาร์ตี้ที่
ได้รับการเปิดเผยออกมานะฮะเป็นคลิปที่แสดงให้เห็นว่า
ไอ้ที่ว่าดื่มกันหนักเนี่ยเขาดื่มกันหนักขนาดไหนนะฮะอ่า
มีไหมฮะถ้ามีเดี๋ยวเราจะให้ดูนะ อ่า ใช่ค่ะ
เป็นภาพที่แบบโอ้โหแต่ละคนเนี่ยดื่มแบบดื่มเหล้าแบบยกแบบอักอักอักอักอักอะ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

คุณเข็มมาสอนผมท่านผู้ชมผมเรียนตรงนะ ที่มีคนอ้างว่าดู
ท่าทางลักษณะเหมือนเขาจะชอบกันนะค่ะอ่าเขาก็อยู่ด้วยกันตลอดเนี่ย
เธอจะรู้ตัวมากน้อยขนาดไหนก็ไม่รู้
คือเหมือน เธอจะรู้หรือเปล่าว่าใครยืนอยู่กับเธอ

คือด้วยการที่คือเธอก็ไปทำงาน
แล้วพอน้ำอุ่นไปอยู่ข้างหลังไปโอบกอดเธอ
เธอก็พยายามปัดออกบางจังหวะลองสังเกตดูดีสิ

เพราะฉะนั้นถ้าจะมีใครสักคนนึงมาบอกว่า

เห็นไหมจังหวะนี้เอามือแบบเหมือนจะดันมือน้ำอุ่นออกอะ
เขานั่งกอดเขาชอบกันเหมือนเป็นแฟนกันเลยเนี่ย

น้ำเปล่า น้ำเปล่า หรือบางจังหวะจะมีดื่มอะไรด้วยก็ไม่รู้
เราก็ไม่รู้ว่าเธอได้ดื่มอะไรไปบ้าง อืมอาจจะไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ต้องดื่มน้ำเปล่าเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ

ก็เมาอะค่ะก็สนุกสนานกันอยู่ในปาร์ตี้อะค่ะ
แล้ววันนี้ก็มีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ผู้คนในโลกออนไลน์ก็พยายามจับ
ฟังเสียง จับถ้อยคำให้ได้ว่าตกลงแล้วนี่ฮะ เขาบอกว่าคลิปเนี้ย
น้ำอุ่นพูดว่า ให้ปล่อยน้ำอุ่นไปเถอะ ลาลาเบลพูด ขออภัยลาลาเบลพูด
บอกว่าปล่อยเธอไปเถอะ แต่เขาบอกว่าต้นคลิปเลยมันจะฟังไม่ค่อยชัด
เพราะเสียงเพลงมันดังมากท่านผู้ชมลองฟังดูนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ฟังดู
ว่าจะจับเสียงได้ไหมว่าตกลงแล้วเออลาลาเบลจะพูดหรือว่าเป็นเสียงของใครอะไรยังไง ค่ะ
เสียงนิดเดียว เออ เดี๋ยวท่านผู้ชมลองลองฟังอีกทีนะให้ลองตั้งใจฟังนะมันจะนิดเดียวว่าเหมือนกับบอกอะไรไปเถอะอะไร เลยอะ
นิดเดียวจริงท่านผู้ชมลองฟังใหม่นะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมตรงว่าเราทั้งคู่ก็พยายามฟังใช่
ว่าใช่เสียงของลาลาเบลหรือเปล่าที่พูดคำว่าปล่อยกูไปเถอะ แล้วก็พยายามดูว่า
ปากของเธอได้ขยับ ไหม เพราะเสียงเพลงมันดังมากแล้วก็มี เสียงคน อื่นด้วย ขยับไหมนะคะใช่ ค่ะ

เขาก็พยายามที่จะ ฟังแล้วก็ดูเพื่อจะ สื่อความหมายออกมาให้ได้ว่า
ตกลงแล้วที่คนในบ้านหรือแม้แต่น้ำอุ่นพยายามจะบอกว่า
ลาลาเบลอยู่อย่างยินยอมพร้อมใจไปด้วยอย่างยินยอมพร้อมใจเนี่ย
มันจริงหรือเปล่าหรือเธอถูกให้กินเหล้าจนเมาไม้ค่ะ
หรือว่าจะดื่มอะไรเข้าไปบ้างก็ไม่รู้ซึ่งต้องรอผลการพิสูจน์อย่างเป็นทางการออกมา
ใช่ไหมแล้วคลิปนี้มันจะต่อเนื่องด้วยคลิปที่เราเคยเห็นกันไปแล้ว
แล้วก็มีการพูดกันอยู่คือคลิปเรื่องของคนไปรูปหน้าลาลาเบล
แล้วก็ใส่นาฬิกาสีทอง ค่ะซึ่งก็เจ้าของบ้านที่จัดงานปาร์ตี้เขาก็ออกมา
ชี้แจงแล้วนะอีกครู่เดียวนะคะจะเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่าไม่ใช่เขาอะอ่า
ยืนยันว่าเป็นมือน้ำอุ่นอะ ถูกต้องอ่าเดี๋ยวต่อไปอีกคลิปหนึ่งเลยนะฮะ
จะเป็นคลิปที่รูปนะครับที่มีคนใส่นาฬิกาเนี่ยนะครับ
บอกว่าบอกว่าน้ำอุ่นรู้เรื่องอยู่คนเดียวต้องไม่ใช่แล้วสิเพราะว่านี่ไงมีคนที่มารูป
หัวรูปหน้าลาลาเบลแล้วก็ใส่นาฬิกาสีทองอะ ค่ะเพราะว่าคลิปภาพอื่นๆเนี่ย
น้ำอุ่นใส่นาฬิกาข้อมือสีดำ ไม่ใช่สีทองแบบนี้ ดังนั้นจากคลิปนี้หมายความว่า อืม ครับ
เหนือจากน้ำอุ่นแล้วก็ต้องมีคนอื่นที่อยู่ในปาร์ตี้
แล้วก็อาจจะมีส่วนร่วมที่เป็นสาเหตุทำให้ ลาลาเบลเสียชีวิตอะ
แม้จะไม่ได้ทำอะไรที่แบบโอ้โหหนักหนาสาหัสหรือว่าไปทำอะไรเขาแบบทุเรศสุดนะนะ
แต่ถ้ามีคนที่เมาไม้จนแบบน็อกช็อกหมดสติแล้วไม่ช่วยเนี่ย
มันก็เข้าข่ายความ ผิดนะ ใช่ มีข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
คือทางครอบครัวของลาลาเบลเนี่ยเขาไปพบพนักงานสอบสวนที่สนบุคโลเพิ่มเติม
ไปคุยกับชุดคลี่คลายคดีตอนนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่เขารวบรวมคำพิพากษาของสารดีกา
คดีสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอยู่นะมีคำพิพากษาอยู่คำพิพากษาหนึ่งค่ะ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะคดีนี้เป็นลักษณะที่ว่า
จำเลยขี่รถจักรยานยนต์ พาสาวคนรักซ้อนท้ายแล้วเกิดอุบัติเหตุ
สาวคนรักตกจากรถได้รับอันตรายหมดสติ แทนที่จำเลยจะช่วย หลบหนีไป
สาวคนรักสลบแปดวันไม่แจ้งแม่เขาให้รู้
กระทำแบบนี้ถือเป็นการกระทำที่จำเลยมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
ถือว่าเกิดหน้าที่ที่ต้องช่วย ถ้าไม่ช่วยถือเป็นการงดเว้น
สารท่านบอกว่าจำเลยเล็งเห็นผลว่าการงดเว้นไม่ช่วยเนี่ย
สาวคนรักอาจจะตายได้ ดังนั้นมีความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นนะคะ
พยายามฆ่าเลยนะใช่ค่ะคดีนี้ถ้าเทียบเคียงกับคดีของลาลาเบล
ความหมายจะสามารถบอกได้ว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณไม่ช่วยแล้วเขาตายแน่เนี่ย
คุณมีความผิดค่ะเห็นว่าเขากำลังจะตายแล้วคุณไม่ช่วยเนี่ยค่ะ
มีความผิดค่ะ ถ้าเรายังไม่นับเรื่องมอมยาไหมมอมเหล้าไหม
ละเมิดทางเพศไหมนะแต่เอาเป็นลักษณะคนเมามากมากอย่างนี้
คนในบ้านบอกว่าเอาเมาก็ปล่อยไป หรือว่าน้ำอุ่นที่พามาบอกว่าเอาเมาก็เมาไป ค่ะ
ถึงเวลาอยู่บนห้องผมหลับไม่ได้สติผมก็เพื่อนมาตามผมก็เอาลงไปส่งที่ล็อบบี้
ก็จบกัน แสดงว่าอย่างนี้มันจะไม่ได้ แค่นี้ไม่ได้จะปฏิเสธความรับผิดชอบไปง่ายแบบนี้ไม่ได้ ใช่ค่ะ
และนักข่าวก็รายงานเพิ่มเติมมาว่าเดี๋ยวรอนะรอดูการแจ้งข้อหา
ของทางตำรวจที่จะแจ้งข้อหาผู้ต้องหานะ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเลยนะ
อัตราโทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะคาดว่านะจะเป็นการแจ้งข้อหาในลักษณะนั้นเลย
เอามาดูเรื่องของนาฬิกาหน่อยนาฬิกาสีทองที่รูปหน้ารูปศีรษะของลัลลาเบลนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เจ้าของบ้านที่จัดงานปาร์ตี้ก็คือในคิวที่คนคาดกันว่าโอ้โหนี่นาฬิกาของคิวหรือเปล่า
มือขาวอวบดูเหมือนอ้วนแล้วใส่นาฬิกาสีทองนะฮะ
นายชัยพลพันนาหรือว่าในคิวเจ้าของที่เจ้าของบ้านที่จัดงานปาร์ตี้บอกกับคุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ยืนยันว่าคนที่ลูบใบหน้าของลาลาเบลในคลิปเป็นน้ำอุ่นนะฮะ
เขาบอกไม่ใช่มือเขานะ มีคำถามเรื่องน้ำอุ่นใส่นาฬิกาสีดำไม่ใช่เหรอ
เขาก็เลยโชว์นาฬิกาเขาว่าเขาใส่แบบเนี้ย นี่เห็นไหม เขาบอกว่า เป็นน้ำอุ่นไม่ใช่มือเขาและคนในงานคนอื่นๆอย่างแน่นอน
และน้ำอุ่นก็เป็นคนถ่ายคลิปเองด้วย รูปเองถ่ายเองซึ่งเขาไม่รู้ว่าน้ำอุ่นถ่ายคลิปเอาไว้เมื่อไหร่
เพราะตอนนั้นเขาก็ค่อนข้างเมาค่ะชาวเน็ตสงสัยเรื่องนาฬิกาสีทองในคลิปว่าเป็นมือของเขาหรือไม่
เขายืนยันว่าไม่ใช่นะฮะเขาไม่ใช่เจ้าของนาฬิกาสีทองในคลิป
หลักฐานของเขาก็คือนาฬิกาของเขาเองที่ให้ทีมข่าวของเราดูนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าหากสังเกตดีจะพบว่านาฬิกาในคลิปกับของเขามันคนละเรือนกันนะถึงตัวเรือนจะสีทองเหมือนกัน
แต่นาฬิกาของเขาสายหนังไม่ใช่สายโลหะซึ่งไม่เหมือนในคลิป
นี่ เดี๋ยวลองเอาคลิป ที่มีคนใส่นาฬิกาสีทองที่เป็น คลิปที่รูปหน้าของลาลาเบลลองมาเทียบดูหน่อยนะฮะ
กับนาฬิกาของในคิวเจ้าของงานปาร์ตี้ อ่าเดี๋ยวลอง อ่าลองหยุดตรงนี้นะครับลองหยุดตรงที่เห็นนาฬิกา นะ
แล้วก็ลองเทียบกับภาพเมื่อสักครู่นี้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
นี่เห็นไหมเพราะเจ้าของบ้านเขาบอกว่าของเขาสายหนัง ในคลิปน่ะมันสายโลหะ
แล้วอันนี้ก็อีกอันหนึ่งก็เป็นสายโลหะที่ไม่ได้มีสีดำตรงกลาง
แต่ว่าในคลิปเนี่ยเป็นสายโลหะแล้วก็มีเหมือนแถบดำตรงกลางอะไรแบบนี้
ครับ อ่าแล้วเขาก็บอกว่า อ่าแล้วคนบอกอ่าแล้วก็น้ำอุ่นเขาใส่สีดำอะ
เขาบอกว่าในงานปาร์ตี้เนี่ยตอนนั้นน้ำอุ่นใส่นาฬิกาข้อมือสีทองที่ข้อมือซ้าย
อ่า ถ้าจะเห็นคลิปที่ดื่มแล้วก็เต้นอยู่กับลาลาเบลอ่า ค่ะ
เดี๋ยวไปดูคลิปที่น้ำอุ่นเต้นอยู่กับลาลาเบลนะครับ
เจ้าของงานปาร์ตี้ก็บอกว่าจะเห็นว่าน้ำอุ่นใส่นาฬิกาข้อมือสีทองอยู่ข้อมือทางด้านซ้ายนะครับ
แล้วปรากฏว่าระหว่างที่อยู่ในงานเนี่ยนะ นาฬิกาของน้ำอุ่นเหมือนกับขาดอะไรอย่างนี้แหละ
อืมเนี่ยพยายามดูนาฬิกาของน้ำอุ่นอยู่
ข้อมือด้านซ้ายอันนี้คลิปมันจะเห็นทางขวาใช่ไหม

เอาเป็นว่าเจ้าของงานปาร์ตี้เขาบอกว่า น้ำอุ่นเนี่ย ไปเปลี่ยนนาฬิกาฮะ
พอนาฬิกาสีทองของตัวเองเนี่ย
พอเห็นพอจะมองเห็นนาฬิกาแล้วแต่ไม่แน่มันไม่ชัดอะ
นะ เออแต่เอาเป็นว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยเจ้าของงานปาร์ตี้เขาบอกว่า
คิดว่าน้ำอุ่นเนี่ยคงจะเปลี่ยนนาฬิกาใหม่
ว่าไปคอนโดแล้วเป็นนาฬิกาสีดำอะ

นาฬิกาของตัวเองอาจจะขาดหรือจะหลุดหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
เขายืนเอาไว้เขาไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะเขาหลับตั้งแต่สี่โมงเย็น

เอาฟังเสียงนะฮะเจ้าของงานปาร์ตี้
วันนั้นผมเมาผมเดินตรงนี้เจอเจอน้ำอุ่นพอดีแล้วผมจะล้ม
แล้วทีนี้ว่าน้ำอุ่นเขาพยุงตัวผมแล้วทีนี้นายกาวขาดนายกาวขาด
เขาเอามาวางไว้ ทีนี้ ส่วนในเรื่องของคอนโดผมไม่แน่ใจว่าเขาไปเปลี่ยนตอนไหน

มันขาดได้ไงพี่วันนั้นที่มันขาด
อุ้มผมครับผมล้มครับตรงนี้

เพราะในกล้องวงจรปิดมันมีเวลาอยู่มีมีเห็นอยู่แล้วว่าผมล้ม
ไม่ได้มีคนอื่นที่ไปลูบหน้าน้องไปร่วม
ไม่มีแน่นอนครับใช่เพราะเสียงในคลิปนี่เป็นของน้ำอุ่นโดยตรงเลยครับ ใช่

นาฬิกาที่จับหัวน้องเบลที่มีโซเชียลตอนนี้กำลังดังนะครับ
อันนั้นเป็นของน้าอุ่มนะครับไม่ใช่ของผมเพราะของผมเป็นเรือนนี้ครับ
มั่นใจครับ เพราะว่าสายอันนั้นเป็นสีดำทองครับ ใช่

อ่าทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่ง ที่เขาก็สงสัยกัน ค่ะ
คลิปก่อนที่จะลูบศีรษะรูปหน้าของน้องเบลด้วยนาฬิกาสีทองอะไรเนี่ยนะ
ชี้แจงไปแล้วทีนี้คลิปที่มันอยู่ใกล้ใกล้กันอะ
แล้วที่คนบอกว่าเนี่ยเบลถึงขั้นพูดร้องขอชีวิต
ทำอะไรเบลหรือเปล่านะครับ
เจ้าของงานปาร์ตี้นายชัยพลบอกกับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าคำพูด ที่ได้ยินเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ย
คือมีคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้าถึงขั้นที่น้องเบลพูดว่าปล่อยกูไปเถอะ
แบบนี้มันจะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหานะ
มันคือการกักขังหน่วงเหนียวไม่ยอมปล่อยเขาไป
เขาต้องเอ่ยปากร้องขอชีวิตว่าปล่อยกูไปเถอะ
ร้องขอทั้งที่เมาสลบสลายแบบนี้
เขาบอกว่าเบลไม่ได้พูดนะ
เขาบอกว่าถ้าฟังดีเนี่ยเบลไม่ได้พูดปล่อยกูไปเถอะ
มีแต่คำพูดที่ว่าไหวป่ะเนี่ย
ซึ่งเสียงนี้เป็นเสียงของน้ำอุ่นด้วย
ค่ะแล้วเขาก็พยายามจะยืนยันว่าไม่ได้กักขังหน่วงเหนียวลาลาเบลเอาไว้ที่บ้าน
ทีนี้ค่ะนายนาธีสถิตพงศถาพรหรือในตี อายุสามสิบสองนะคะ

เขาก็บอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์วันปาร์ตี้แต่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรจริงนะ
เห็นแค่ว่าน้ำอุ่นตามมาร่วมงานทีหลัง
แล้วก็เจอน้องเบลอาจจะถูกใจกันเห็นทั้งคู่นั่งชนเหล้ากัน
แล้วก็ชนหนักขึ้นเรื่อยต่างคนต่างหมดแก้วหมดแก้ว
ยืนยันว่าไม่มีการมอมยากินเหล้าอย่างเดียว
รับว่าในเหตุการณ์ตอนที่น้ำอุ่นประคองตัวลาลาเบลออกไปจากบ้าน
เขาบอกเขานั่งเล่นเกมอยู่หน้าบ้าน ทุกคนในบ้านหลับไปหมดแล้ว
แล้วก็ในโลกโซเชียลมีการเปรียบเทียบช่วงเวลาการเล่นเกมด้วยไง
แล้วก็เห็นน้ำอุ่นประคองตัวลาลาเบลเปิดประตูออกจากบ้านขึ้นรถออกไป
ตัวในตียืนยันว่าตอนนั้นน่ะ ลาลาเบลยังไม่เสียชีวิตแน่นอน
เพราะว่าได้ยินเสียงลาลาเบลตอบรับอยู่เลยเพราะเขาถามไปว่าไปไหนกัน
น้ำอุ่นตอบกลับว่าเดี๋ยวไปส่งเขาก็เลยไม่ได้คิดอะไรเขาก็เล่นเกมต่อ
แล้วก็เขาบอกว่าเขาก็ถามด้วยไงว่าลาลาเบลไหวไหม เบลตอบว่าไหวอะไรแบบเนี้ย ครับ อ่า
ยืนยันว่าเบลไม่น่าจะเสียชีวิตที่บ้านหลังนี้เพราะว่าได้ยินเสียงเบลตอบ
ได้ยินเสียงเบลอยู่ ทีนี้ค่ะเขายืนยันว่าเขาจ้างน้องเบลไป entertain เฉย
ก็คือไปชงเหล้า ไม่ได้มอมยา ไม่ได้ข่มขืนผู้หญิง
ตามที่ในโลกโซเชียลตั้งข้อสังเกตเอาไว้ ยืนยันว่าปาร์ตี้ของพวกเขาไม่มียาเสพติด
คือท้าตำรวจเลยนะบอกว่ามาค้นเลยมาค้นทั้งบ้านได้เลยไม่มียาเสพติดแน่นอน
ส่วนที่หลายคนอยากรู้ว่า เจ้าของบ้านทำอาชีพอะไรอะ ทำไมปาร์ตี้ได้ทุกวัน
ทำไมมีเงินจ้างพริตตี้มาเอ็นเตอร์เทนได้ทุกวัน
ในตีบอกว่าแค่เล่นหุ้นแค่นั้นเลย ไม่ได้มีธุรกิจอย่างอื่นเล่นหุ้นอย่างเดียว
ทุกวันนี้หุ้นมันก็ตกมากนะ เขาบอกเขาเล่นหุ้นจนมีสตังค์
แต่มีเงินจัดปาร์ตี้แบบโอ้โหวันหนึ่งนี่ต้องเป็นหมื่นนะหลายหมื่นนะอย่างนี้
สรุปแล้วที่บ้านทำอาชีพอะไร ที่บ้านทำอาชีพอะไร
ทำไมถึงมีเงินเยอะจ้างพริตตี้ อย่าคิดว่ามีเงินเยอะ
อย่าคิดว่ามีเงินเยอะเพราะว่าเรางานปาร์ตี้บ้านเราเหมือนงานฝรั่ง
เรามีเหล้าให้ส่วนหนึ่งนะครับหญิงใครอยากจ้างจ่ายเอง
แล้วก็เวลาใครจะเข้างานมาอย่างนี้ก็เขาก็ซื้อเหล้าเข้ามา
ซื้ออะไรเข้ามาซื้อขนมซื้อกับแก้มเข้ามา เป็นอย่างนี้ครับ
มันเลยดูทุกคนเลยมองเหมือนว่าเฮ้ยทำไมรวยรวยจังวะ
จริงนั่งกินอยู่บ้านเหล้าขวดเท่าไหร่สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
นั่งตรงไหน นั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ
พี่ก็ยังได้ยินเสียงน้องเบลเขาคางอยู่เลยนะ

เขาประคองกันออกมาประคองออกมาจากประตูนี่แหละ

พี่ก็ยังเดินไปอยู่ถามว่าไปไหนกัน

เอาเป็นว่านี่ก็เป็นคำชี้แจงจากทางฝั่งของเจ้าของบ้านกับเจ้าของงานปาร์ตี้
ใช่ค่ะคือสองคนเขาคล้ายกันนะคะพี่น้อง

คนไหนบอกหลับคนไหนบอกเห็นอะไรอย่างนี้นะครับ

แล้วก็ทั้งคู่ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
คือตำรวจบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ในส่วนของพยานบุคคลนะคะ

สอบปากคำครบถ้วนแล้วแล้วก็ล่าสุดวันนี้ก็คือเป็นการสอบปากคำรอปภในคอนโดมิเนียมของน้ำอุ่น
แล้วก็ผู้ชายที่อยู่ในลิฟต์ตามคลิปภาพที่เราให้ดูไปที่ถือเสื้อผ้า
แล้วเห็นน้ำอุ่นลากลาลาเบลขึ้นลิฟต์เนี่ยนะคะ

หลังประชุมเสร็จมีการสอบปากคำพยานครบถ้วนแล้ว
วันนี้เนี่ยช่วงสี่โมงเย็น
ตำรวจได้เชิญพยานแวดล้อมอย่างที่บอกนะคะว่าคือรอปภของคอนโดกับคนที่อยู่ในลิฟต์
มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ คลิปจากกล้องวงจรปิดเรื่องของนาฬิกาสีทองที่ลูบศีรษะลาลาเบลเนี่ย
ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทางกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือปอท.
ตรวจสอบให้ว่าเป็นใครกันแน่ไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวตรวจสอบให้ว่าใช่น้ำอุ่นหรือเปล่า
ว่าไอ้คลิปภาพที่ลูบหัวเนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาไหนและเป็นมือใคร
ส่วนเรื่องของนาฬิกาสมาร์ทวอชของลาลาเบลที่เป็นสีชมพูอะค่ะ
แล้วก็ตามคลิปภาพในคดีนี้น้องเบลก็ใส่

หัวใจน้องเบลหยุดเต้นไปเมื่อไหร่
ได้หลายอย่างว่าวันนี้คุณเดินไปกี่ก้าว
คุณใช้ไปกี่แคลอรี่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
คนที่เขาดูแลสุขภาพหรือว่าเน้นการออกกำลังกายจะ ซื้อมา ใช้ เขา จะใส่ ใช่ค่ะตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบให้นะคะซึ่งผลการตรวจออกมาก็จะสามารถ
เป็นข้อมูลได้ถือว่าเป็นหลักฐานได้อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ส่วนเรื่องของผลการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของลาลาเบลอะค่ะ ครับ
ที่บอกว่าปริมาณแอลกอฮอลสูงถึงสี่ร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งถ้าร่างกายรับแอลกอฮอลสูงมากขนาดนี้
ส่งผลต่อระบบการหายใจ
ตอนนี้ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์อย่างเป็นทางการก่อนนะคะ
ที่เรานำเสนอข่าวไปเป็นการตรวจพิสูจน์เบื้องต้น
คือตำรวจเขาบอกว่าจะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ทีนี้ค่ะถ้าตำรวจมีข้อสงสัยอะไรเพิ่ม
ถึงแม้ว่าตอนนี้สอบปากคำพยานบุคคลครบถ้วนแล้ว
ก็ยังสามารถเรียกมาสอบเพิ่มได้นะคะ
ก็จะต้องรวบรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุด
ส่วนจะมีการแจ้งข้อหาใครเนี่ยเดี๋ยวต้องรอ
เพราะว่าต้องรอบครอบในการแจ้งข้อหา
แล้วก็ต้องหาข้อพิสูจน์สาเหตุที่ทำให้ลาลาเบลตาย
เพราะว่าจะเป็นการบ่งชี้เจตนาได้
ในส่วนของนาฬิกาสมาร์ทวอชของลาลาเบล
คาดว่าผลจะออกมาเร็วนี้อาจจะเป็นวันจันทร์

ก็ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
คุณพ่อกับคุณแม่ของลาลาเบลนะครับ
รวมทั้งแฟนนุ่มด้วยก็ไปที่สนบุคโลนะฮะ
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนนะครับ
แล้วก็มีพริตตี้อีกสามคนที่เจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญตัวมาสอบปากคำนะฮะอ่า
นี่นะฮะช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะครับ
แม่ก็คือนางสุภามาศนรพันธ์พิพัฒน์

แล้วก็แฟนนุ่มคือนายนัทธนัยหอมเทียนทองนะครับ
ส่วนพริตตี้สามคนที่ตำรวจมาให้ให้มาให้ข้อมูลมาสอบปากคำเนี่ย
ก็ถือว่ามาในฐานะให้ข้อมูลนะฮะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีอะไรยังไงนะครับ
ตำรวจเรียกมาก็ต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับการรับงานของบรรดาพริตตี้
ลักษณะแบบไหนแบบไหน ใช้ เงินเท่าไหร่ค่าจ้างยังไงนะครับ
เพราะว่าราคาที่รับงานของกลุ่มพริตตี้บางทีมันก็ไม่เท่ากัน
ตำรวจเขาคงต้องการข้อมูลรอบด้านเอาไปประกอบสำนวนคดีต่างนะครับ
ก็เห็นบอกว่าต้นสัปดาห์นี้วันจันทร์วันอังคาร

นะคะเดี๋ยวเราจะตามให้ต่อ